ค่ำคืนของวันหยุดสุดสัปดาห์กำลังจะผ่านพ้นไป
ตอนนี้ท้องถนนที่มุ่งหน้าไปสู่พระบรมหาราชวัง
บริเวณถนนราชดำเนินเริ่มเข้าสู่ความสงบแล้วนะคะ
แต่ว่ากลุ่มคนที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ยามค่ำคืน

พร้อมกับจิตอาสาที่ยังคงปฏิบัติหน้าที่กันอย่างแข็งขันค่ะ
ไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณชดารัตน์โภคะธนวัฒน์กันค่ะ
ในช่วงกลางคืนประชาชนทยอยเดินทางมาขึ้นรถชัตเทิลบัส
ที่บริเวณจุดจอดรถรับส่งด้านหน้าสำนักงานสลากกินแบ่ง
รัฐบาลเดิมเพื่อกลับบ้านบ้างนะคะ
ขณะที่ยังมีจิตอาสาบางส่วนที่คอยอำนวยความสะดวก
และให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ยังคงไม่เดินทางกลับ
ขณะที่บางส่วนก็ดูแลรักษาความสะอาดในพื้นที่ส่วนรวมค่ะ
บรรยากาศบริเวณถนนราชดำเนินกลางเริ่มเงียบเหงา
หลังจากประชาชนทยอยเดินทางกลับ
แต่ยังมีกลุ่มจิตอาสาบางส่วนที่ยังคงอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในยามค่ำคืนนะคะ
อย่างจราจรในโครงการพระราชดำริที่คอยดูแลประชาชนปฐมพยาบาล

นายดาบตำรวจกฤติพงศ์มาปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดจนถึงดึกดื่นค่ะ
มีเล็กๆน้อยๆครับมีคนเป็นลมอะไรอย่างนี้ครับ
หรือว่า ถ้าเป็นเหตุที่คนคลอดหรือว่าบาดเจ็บหนักๆเราก็จะประสานกู้ชีพให้
รู้สึกภูมิใจมากที่ เป็นตำรวจ ในโครงการพระราชดำริของพระองค์ท่านนะครับ
เพราะว่าได้ รับใช้ ประชาชน บริการประชาชนเน้นบริการเป็นหลักอย่างเดียวครับวงครับ มีวง

ขณะที่อาริยาจิตขำพนักงานรักษาความสะอาดเป็นอีกหนึ่งคนที่ยังคงทำงานอย่างเต็มที่ในยามค่ำคืนเช่นนี้นะคะ
เธอต้องคอยดูแลความสะอาดของท้องถนนเพื่อรอรับวันใหม่
แม้จะเหน็ดเหนื่อยแต่เธอบอกว่ารู้สึกภูมิใจและเป็นอาชีพที่มีเกียรติ
โดยเฉพาะการได้มาทำงานใกล้ๆพระบรมมหาราชวังในช่วงนี้ค่ะ
เป็นงานที่แบบมีค่ายิ่งที่สุดในชีวิตสำหรับป้านะ
แบบเขาเรียกอะไรอะคนอื่นจะมองยังไงป้าก็ไม่รู้นะ
แต่พวกเรานี่รู้สึกว่าเป็นเกียรติมาก สำหรับงานนี้นะ
เพราะว่าไปที่ไหนมีงานอะไรส่วนมากจะเป็นกรทมก็เข้ามาถึงทุกที่เลย
ก็คือเป็นความภูมิใจอย่างใหญ่หลวงเลย
แล้วก็ยิ่งมีงานอะไรที่เป็นเกียรติอย่างนี้ชอบไม่มีความเหน็ดเหนื่อย
ถึงจะแม้จะเลิกดึกเลิกดื่นก็ไม่มีความเหน็ดเหนื่อยเลย
ภูมิใจเต็มที่เต็มใจทำจ้ะ
รู้สึกภูมิใจที่ได้มาปฏิบัติหน้าที่ในยามค่ำคืนแบบนี้
เพื่อคอยช่วยเหลือประชาชนที่เจ็บป่วย
ขณะเดียวกันก็จะคอยเดินตรวจตราโดยรอบถนนราชดำเนินในยามค่ำคืน
และให้ความช่วยเหลือในกรณีที่มีคนเป็นลมหรือช่วยตามหาคนหายค่ะ
ซึ่งปกติผมจะมาช่วยช่วยงานในนี้มาประจำ
แต่กรณีที่เดินอย่างนี้จะมีคนเป็นลม
หรือไม่สบายหรือเจ็บป่วยพวกเราก็จะช่วยประสานกับเจ้าหน้าที่ของทีมแพทย์วชิระนะครับ

ครับถ้าเรารับวอมีเกสผู้คนเป็นลม
เราก็จะนำทีมของเราไปช่วยณจุดๆนั้น
ขณะที่จิตอาสาบางส่วนยังคงตั้งเต็นท์อยู่บริเวณริมถนนราชดำเนิน
แจกจ่ายน้ำดื่มและข้าวกล่องให้แก่ประชาชน
ที่มาถวายสักการะพระบรมศพ
และเตรียมจะเดินทางกลับจากพระบรมมหาราชวังในช่วงค่ำคืนนี้ค่ะ
สำหรับประชาชนที่วางแผนจะเดินทางมา
เพื่อเข้าถวายสักการะพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในวันอื่นๆนะคะ
ขากลับสามารถมาขึ้นรถได้ที่จุดจอดรถรับส่งรัตนโกสินทร์
และบริเวณด้านหน้าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเดิม
ซึ่งเป็นจุดที่ใกล้กับสนามหลวงมากที่สุดนะคะ
โดยจะมีรถคอยบริการรับส่งอยู่ตลอดค่ะ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากถนนราชดำเนิน